การค้นพบไม่มีวันสิ้นสุด King Power รางน้ำเป็นมากกว่า Duty Free
นี้ห่าวนี้ห่าวแฟนๆรายการทุกคนค่ะ
ที่ชาวจีนรวมไปถึงชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมรับประทานกันในช่วงนี้มาฝากค่ะ
กับโกยซีหมี่สูตรไหลำจากพัฒนาคารไทยเฮง
ร้านอาหารจีนเก่าแก่ตำนานความอร่อยคู่เยาวราช
ต่อด้วยผัดหมี่ฮ่องกงและอีหมี่
จานเด็ดที่ขาดไม่ได้สำหรับมื้อสำคัญจากร้านคิชชั่นกำหลงฮ่องกง
และปิดท้ายกับบะหมี่ป๊อปเป็ดย่างบะหมี่เป็ดเจ้าเก่าแก่แห่งย่านบางลำพู
ที่เปิดตำนานความอร่อยร่วม สามสิบ ปี
แม้แค่เห็นอย่างนี้แล้ววันนี้บอกได้คำเดียวว่า
เล่าเส้นเขาจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเฮียน็อตสุดหล่อของเราพร้อมออกเดินทางแล้วล่ะค่ะ
สายจีนทุกท่านนะครับสิบเอ็ดโมงตรงแบบนี้นะครับพบกับ

ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย

วันนี้ขอประเดิมด้วยร้านเก่าแก่ย่านเยาวราชนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นย่านที่รวบรวมชาวไทยเชื้อสายจีนไว้มากมายนะครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของกรุงเทพหานครด้วยนะครับผม
กับร้านเก่าแก่อายุกว่าเก้าสิบปีครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
หากพูดถึงตรุษจีนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักเทศกาลนี้กันดีในฐานะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน
รวมไปถึงชาวไทยเชื้อสายจีน
แต่วันตรุษจีนนั้นนะคะเป็นวันสำคัญของจีนที่มีมาแต่โบราณ
เนื่องด้วยเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองในการเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ
โดยชาวจีนนะคะถือเลิกงามยามดีในช่วงเวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งใหม่
ซึ่งในอดีตนั้นนะคะการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนจะกินระยะเวลายาวนานถึง สิบห้า วัน
แต่ปัจจุบันการเฉลิมฉลองเทศกาลดังกล่าวได้ลดเวลาลงมาเหลือเพียง สาม วันเท่านั้นค่ะ
คือวันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยว
และสิ่งสำคัญที่ชาวจีนนิยมทำร่วมกันก็คือการขอพรจากเทพเจ้า
การไหว้บรรพบุรุษรวมไปถึงการกินเลี้ยงสังสรรค์รวมญาติ
ซึ่งอาหารทุกอย่างที่จะจัดขึ้นโต๊ะนั้นต่างก็ต้องเป็นอาหารที่มีชื่อความหมาย
และวัตถุดิบที่เป็นมงคลด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ
อย่างเช่นเมนูจำพวกเส้นบะหมี่ที่ถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว

ผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านอาหารจีนที่เรียกได้ว่าเก่าแก่
ที่สุดแห่งหนึ่งในย่านเยาวราชแห่งนี้นะครับ
นั่นก็คือร้านไทยเห็งนั่นเองนะครับผม

ถึงวันนี้ก็ เก้าสิบแปด ปีแล้วครับ

จุดเริ่มต้นของร้านไทยเฮงนี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เป็นการมาขายกาแฟก่อนในเออในสมัยก่อน
ครับ อากงเนี่ยก็เลยชวนอาม่า
มาอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็มาพัฒนาอาหาร
เริ่มจากข้าวมันไก่ก็กลายเป็นสุกี้และหลายๆอย่างในสไตล์ไหหลำ
เริ่มต้นตอนแรกเนี่ยคือมาขายกาแฟก่อนอย่างแรก

อยู่หน้าปากซอยถนนเยาวราชแล้วมันโดนไฟไหม้
ปากซอยตรงนี้เลยเป็นร้านหรือว่าเป็นหาบเล่

แล้วก็ย้ายเข้ามาในนี้ตอนปี
ครับผม จากกาแฟพัฒนามาเป็นข้าวมันไก่
ครับ ข้าวมันไก่ก่อนช่วงขายข้าวมันไก่นี่ขายดีไหมครับ
ก็ดีครับเพราะในสมัยก่อนเนี่ยร้านอาหารยังไม่เยอะ
ยังไม่ดาดดื่นขนาดนี้แล้วเยาวราชจะมีร้านอาหารที่น้อยมาก

ขายข้าวมันไก่แล้วก็พัฒนาขึ้นมากลายเป็นร้านอาหารจีน

อาม่านี่เป็นคนไหลำโดยกำเนิดมาจากเกาะไหลำเลย
แล้วก็เราก็เลยเอาอาหารของสไตล์ที่เมืองจีนมาที่นี่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของอาหารไหหลำก็ต้องมาที่นี่ที่เดียว
ถ้าพูดถึงคนจีนไหลำนะกับเทศกาลตรุษจีน

ความสำคัญของเทศกาลตรุษจีนสำหรับคนไหลำนี่สำคัญขนาด

คือจะมีการให้ซองแต๊ะเอีย

คือเป็นวันรวมญาติทุกคนจะมาเจอกันในเรื่องอาหารที่คนจีนให้ความสำคัญ
เรื่องของบะหมี่ก็จะมีหมี่ซั่วแล้วก็โกยซี
มีที่ที่เราจะทำว่ามันจะเป็นอาหารมงคลที่ทานแล้วจะมีชีวิตยืนยาว ตามเส้น ครับผมห้ามพลาด ต้องมี ผิด ผิดประเพณีเลยครับ อ๋ออันนี้ นี่คือห้ามพลาดเด็ดขาด ต้องมี ไม่มีถือว่าผิด ต้องมี เอาละวันนี้มาที่ร้านไทยเฮงนะครับ ร้านเก่าแก่อายุ เก้าสิบ กว่าปีนะครับของเยาว
ราชต้องขอดูเมนูขึ้นชื่อของร้านนั่นก็คือเมนู

โกยซีหมี่นั่นเองนะครับไปดูกันเลยครับ
เปิดประเดิมเมนูเสริมสิริมงคล
ว่าแต่คุณผู้ชมสงสัยกันไหมคะว่าทำไมต้องบะหมี่
และบะหมี่มีความเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อและวัฒนธรรมของจีนอย่างไงบ้าง
เมื่อพูดถึงบะหมี่เส้นที่ทำจากแป้งน้ำและไข่
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดจากประเทศจีนมานับร้อยปีก่อน
ก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วโลกในปัจจุบันนั้นนะคะ
โดยเส้นบะหมี่นั้นนะคะมีความสำคัญเป็นอย่างมากในวัฒนธรรมของชาวจีน
โดยพวกเขาเชื่อว่าเส้นบะหมี่ที่ยาวต่อเนื่องกันถือเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาวค่ะ
ดังนั้นชาวจีนจึงนิยมทานบะหมี่ในวันสำคัญต่าง
เช่นเดียวกับความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่นิยมรับประทานโซบะในคืนข้ามปี
เพราะชาวญี่ปุ่นเองก็เชื่อว่าจะทำให้มีอายุยืนยาว
และมีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเส้นโซบะนั่นเองจ้า